คุณผู้ชมคะ สิบสี่ พฤษภานี้กับการเลือกตั้งใหญ่และแน่นอนค่ะ ไทยรัฐเนี่ยก็ผนึกกำลังกับ สาม สื่อในเครือ
เดินหน้าเต็มที่เหมือนกันค่ะกับการนำเสนอข่าวเลือกตั้ง แบบเต็มสูบแล้วก็เข้มข้นแน่นอนนะคะครับ
ซึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วก็ไทยรัฐออนไลน์จัดแคมเปญนี้ค่ะ
เลือกตั้ง หกหก เริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐ เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นให้สังคมเนี่ยเกิดความตื่นตัว
แล้วก็ต้อนรับการเลือกตั้งครั้งสำคัญ ผ่านการนำเสนอเนื้อหาอย่างเข้มข้นทุกช่องทางเลยนะคะ
เริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐนะครับ ที่จะรวบรวมเนื้อหานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอย่างเต็มอิ่มครบทุกรส ครบทุกข้อมูลข่าวสารครับ ตลอดการระยะเวลาการเลือกตั้งปี หกหก รอบนี้ครับ
แล้วโดยเฉพาะการหวนคืนเวทีของคุณจอมขวัญครับ
ที่จะมาเป็นพิธีกรในเวทีดีเบตของเรา
ทั้ง สี่ เวทีนะครับ ที่เราจัดใหญ่จัดเต็มแน่นอนครับ
เลือกตั้ง หกหก ที่เราจะมาสัมภาษณ์แคนดิเดตคนสำคัญนะคะ
แล้วเราก็จะมีรายการ การเมืองวงเล่านะคะ
เป็นวิดีโอพอดแคสต์ที่เราจะนำประเด็น
แล้วก็ insight ต่างๆในเรื่องการเมืองมานั่งถกกันนะคะ

ส่วนไฮไลท์ในวันสำคัญวันที่ สิบสี่ พฤษภานะคะ
ทางเราก็มีรายการบนไทยรัฐทีวีนะคะ
เป็นรายการสดเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก นะคะ
ที่สามารถรับชมสดได้ตลอดเวลาเลยนะคะในการเลือกตั้ง

ที่สามารถกดเข้าไปดูได้เสมอตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วเลือกตั้ง หกหก ปีนี้ครับ แฟนข่าวไทยรัฐทีวีติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว
รูปแบบของคอนเทนต์เลยนะครับเรียกว่าเข้มข้นจริงกับไทยรัฐ

ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับ

เพราะว่าหนึ่งเสียงของคุณนั้นก็มีค่าทุกๆคนครับ
แล้วเรามาเริ่มใหม่ไทยแลนด์ไปด้วยกันครับ
มันต้องอย่างนี้

แล้วสิบสี่พฤษภาคมเสร็จแล้วเนี่ย
กลับมาบ้านนะลงเลือกตั้งเสร็จแล้ว
ลง คะแนนเสร็จแล้ว นะครับมาเปิดทีวีดูเลย ลงคะแนน ครับ

ไปที่พยาวหน่อยร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
พาผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐไปสมัครแล้วครับ

วันที่สองของการเปิดรับสมัครนะครับ
เลือกตั้งสสเขตที่พยาวร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ประธานภาคเหนือนะครับของพรรคพลังประชารัฐ
ไปสมัครรับเลือกตั้งสอสอเขตหนึ่งนะครับ
ไปกับผู้สมัครของพักก็มีคุณอนุรัติตันบรรจง
ผู้สมัครเขตสองนายจิรเดชศรีวิราชนะครับ
สมัครเขตสามนะครับซึ่งทั้งสามเขตได้เบอร์หกครับ
หลังจากสมัครได้เบอร์แล้วร้อยเอกธรรมนัฐพาผู้สมัครนะครับ
เดินพบปะประชาชนที่มาให้กำลังใจ
ซึ่งร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าได้ก้มลงก้มลง
ก้มลงกราบเท้านายอินจันทร์พรมเผ่าครับคุณผู้ชมฮะนะครับ
ซึ่งเป็นพ่อนะครับที่ท่านมาให้กำลังใจ
คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนะครับ
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มั่นใจว่า
จะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนยกจังหวัดอย่างแน่นอน

ที่ผ่านมาในการทำหน้าที่สส ผลงานมีให้เห็นเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วครับ